เรื่องราวปฏิหารของแม่ลูกคู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรแล้วทำไมถึงเกิดขึ้นได้แบบนี้

ดูภาพจากวงจรปิดนะคะเห็นไหมคะเห็นขาขาวเดินไหมในวงกลมแดง
คือแม่ลูกเขาเดินข้ามถนนมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็เดินกลับไป
ทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งเฮ้ยสีน้ำเงินเนี่ยค่ะพุ่งชนรถเก๋งสีขาว
แล้วรถเก๋งสีขาวก็ไปชนแม่ลูกคู่นี้อีกทีนึงคุณผู้ชมครับ
ตกอกตกใจอะ แล้วถามว่าสองคนนี้แม่ลูกเนี่ยเขาเป็นอะไรไหม
บาดเจ็บเล็กน้อยนะคุณผู้ชมยังถือว่าเคราะห์ดีนะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ
พี่เจ้าที่พอได้รับทราบว่ามีเหตุนี้เกิดขึ้นก็เลยมาดูมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ความว่าที่เราเห็นว่ามีสองแม่ลูกเนี่ยเดินข้ามถนนอยู่นะคะ
ก็คือคุณพี่นัทวิจิตราอัศวรัตนากรแล้วก็กำลังอุ้มลูกชายอยู่นะคะ
คือเด็กชายนัทพัฒน์อัศวรัตนากรอายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นน่ะ
โอ้โหเด็กอ่อนอยู่เลยนะ
แม่ลูกคู่นี้เขาเดินข้ามฝั่งไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
พอซื้อเสร็จก็กลับข้ามถนนมาจะไปที่รถเก๋งคันสีขาวนะคะ
ที่จอดอยู่นั่นแหละที่เราเห็นว่ามันกระเด็นนั่นแหละนะคะ
แต่พอข้ามฝั่งไปปุ๊บนะคะมีรถเก่งคันสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถเก๋งคันสีขาวของครอบครัวนี้เข้าอย่างจังเลย
มันก็เลยไปกระแทกชนเอาสองแม่ลูกกระเด็นไปไกลถึงสิบเมตร
ส่วนผู้ชายคนนี้นะคือคุณธนนพัฒน์นะคะหินเพชรซึ่งเป็นคนขับรถสีน้ำเงินนี่แหละเนี่ย
ก็ต้องมาเจรจามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ข้อมูลให้ปากคำกันไป
ตกอกตกใจสิคุณผู้ชมเพราะว่าแม่ลูกเขาก็เดินอยู่ดีๆ แล้วก็ข้ามฝั่งมาแล้วด้วย
แต่รถคันนี้ไม่รู้ไปยังไงมายังไงมาชนรถเก่งคันนี้แล้วก็ไปกระเด็นชนแม่ลูกเขานะคะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายล่ะนะก็คุมตัวไว้สอบสวน
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับแม่ลูกอะนะไปคุยกับคุณแม่หน่อยคุณแม่วินาทีนั้นเป็นยังไงอะคะ
แล้วก็รถคันนั้นก็คือเหมือนจอดแล้วก็ล้อติดฟุตบาทพอดีแล้วก็ลูกก็หล่นลงไปตรงที่ตรงขอบฟุตบาทเลยค่ะ
หัวพอดีกับล้อรถเลยแต่แต่ดีที่รถมันต่ำไงพี่ถ้ารถมันสูงอะเนี่ยคือทับหัวแน่เลยอะ
รีบลุกขึ้นมาอย่างไวแล้วก็อุ้มลูกขึ้นมาเลยอย่างนี้ค่ะ โอ้ตายตาย
คือมันมีพื้นที่ช่องว่างระหว่างกำแพงอยู่อะนิดเดียวเท่านั้นเอง ที่ทำให้สองแม่ลูกเนี่ยเขารอดจากเหตุการณ์ที่มันอาจจะบาดเจ็บกว่านี้
ที่หลายคนก็เชื่อว่านี่มันเป็นปฏิหารปฏิหารอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคนด้วยเหมือนกัน
มันเป็นอันตรายเป็นอุบัติเหตุที่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันไม่มีใครคาดคิดที่จะให้เกิดขึ้นเอาเป็นว่าดูแล้วเนี่ยก็ภาวนาอย่าให้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วกันอย่าให้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
และที่เล่าให้ฟังแบบนี้เพราะว่าพวกเรานั้นนะคะก็เป็นด้วยรักและห่วงใย จากใจตลอดข่าวนะคะ